คุณผู้ชมพาไปดูชีวิตของนักมวยยอดกระตันยูคนหนึ่ง
เขายอมทิ้งสังเวียนไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง
แล้วก็ไปทำงานขายแรงงานผิดกฎหมายคือเป็นผีน้อย

ไปทำงานหาเงินส่งกลับมาให้คนที่ครอบครัวเนี่ยฮะ
คือเขาไปทำงานไปประสบเหตุไปตกกำแพงที่เกาหลีจนเขาตายคุณผู้ชม
สุดท้ายต้องเอาร่างใส่กล่องใส่รังอะไรแบบนี้ใส่ศพแบบบรรทุกเครื่องบินมา
แล้วก็ขนกลับมาที่เมืองไทยแบบนี้สภาพแบบนี้
แล้วพอพ่อแม่เห็นคือแบบแทบขาดใจ

กลับมาเป็นกล่องอย่างนี้ฮะแทบจะขาดใจ
ศพเนี่ยถูกส่งไปที่บ้านหนองแวงฮีเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหมู่สิบเอ็ดตำบลครองขาม
อำเภอยางตลาดที่กรสินครับ
เป็นบ้านของนางหนูเบยภูมิหนูนะฮะ
แล้วก็มีญาติพี่น้องบุคคลในวงการหมัดมวย
รู้จักกันกับผู้ตายก็ไปรอต้อนรับศพ
เขาว่าไปรับศพของนายอนุสักภูมิหนูอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นลูกชายของนางหนูเบยเจ้าของบ้าน
เพราะว่านายภูมิศักดิ์นั้นไปเสียชีวิตอนุสักนั้นไปเสียชีวิตที่เกาหลีใต้
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายน
ทันทีที่ศพไปถึงบ้านนะฮะแม่กับญาติพี่น้อง
โอ้โหกอดกันร้องไห้ร้องห่มด้วยความโศกเศร้าเสียใจ

นี่ฮะแล้วเปิดกล่องดูเปิดศพดูทุกคนอยากเห็นหน้า

ตอนจากไปก็ยังคุยกันพอกลับมาก็กลับมาแค่ร่างแบบนี้เนี่ยฮะ

นางหนูเบยแม่ของนายอนุสัก
บอกว่าลูกชายไปทำงานที่เกาหลีใต้เพียงสิบเอ็ดเดือน

ทราบว่าไปทำงานเป็นคนสวน
ก่อนจะย้ายไปทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง
ซึ่งที่ผ่านมาก็ส่งเงินให้บ้านตลอดเลยนะ
แล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์ตลอดครับ

สายที่โทรมาครั้งสุดท้ายจะเป็นข่าวร้าย

ยายนมีคนโทรมาบอกว่าลูกชาย

ไปฟังเสียงแม่ของผู้ตายครับ

ตอนที่เขาตกคือเขาหนีตำรวจ

เวลาตมลงเนี่ยผีน้อยที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย

ก็ตกจากกำแพงแล้วก็เสียชีวิตเลย
ทางด้านของนายวีรพักดีกำจร
บอกว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายเพื่อนรุ่นน้องคนนี้มากเลย

ขยันทำมาหากินเป็นคนกระตันอยู่กับพ่อแม่

แล้วก็ชอบขึ้นเวทีมวยไปชกมวย

หลังจากนั้นเขาหันหลังให้วงการมวยไปขายแรงงานเนี่ย
กรุงเทพก่อนแล้วก็ได้ข่าวว่าเดินทางไปขายแรงงานที่
เกาหลีจนประสบเหตุหนีต่อมอตกกำแพงจนเสียชีวิต
สำหรับศพของอนุสักนั้นญาติก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ก่อนจะประกอบพิธีเผากันต่อไปที่วัดสว่างโพศีหนองแวงหีนที่กาฬสินธุ์นะครับ